คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อคืนเราเล่าไปว่าไปเจอศพของดับตี
ดาบตำรวจนายหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนที่ระยอง
แต่ว่าด้วยสภาพศพด้วยบาดแผลที่ศพเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวบอกว่าไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
มันเป็นลักษณะคล้ายกับฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
เหมือนกับตั้งใจเอาศพไปวางไว้ตรงเนี้ยทำทีให้ดูเหมือนเอออุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วก็ดาบตีเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่มีสตังค์เลยนะเป็นเศรษฐีเลยนะ
ทำธุรกิจหลายอย่างในพื้นที่นะคะ
ดาบตำรวจสมพงศ์ชำนาญศิลป์หรือดาบตีค่ะ
ตำรวจสพสำนักทองจังหวัดระยอง
ฆาตกรรมอำพรางทิ้งศพเอาไว้บนถนนสุขุมวิทย์
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สองห้าสามขาออกอำเภอแกลงนะคะ
ใกล้กับแยกทางเข้าวัดคลองทุเรียนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานี่คือดาบตีนะคะ
สภาพศพของดาบตีเนี่ยค่ะมีบาดแผลสามแผล
ที่บริเวณท้ายทอยแผลหนึ่งที่กลางศีรษะแผล
หนึ่งเหนือกกหูด้านขวาอีกแผลหนึ่งแล้วเป็นแผลลึกเลยนะคะคุณผู้ชม
ใกล้อวัยวะเพศมีรอยฉีกขาดที่ท้องก็มีแผล
คล้ายกับโดนของหนักทับที่แขนขวาและแขนซ้าย
แล้วก็มีรอยล้อรถด้วยนะคะ
เหมือนกับมีรอยล้อรถคือทับไปเลยอะตามตัวก็มีรอยช้ำเต็มไปหมด
นี่คือสภาพบาดแผล ห่างไปประมาณสักสิบเมตร
มีรถกระบะของดาบตีจอดอยู่นะคะจอดอยู่ที่ไหลทาง
หันหน้าเข้าตัวเมืองระยองจากการสอบสวนทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุดาบตี
นั่งกินเหล้ากับพักพวกประมาณสี่คนนะคะที่บ้านหนองกันเกราอำเภอแกลง
นั่งกินเหล้ากันอยู่มีคนโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันไลน์ไปหา
แล้วดาบตีก็ขับรถกระบะคันนี้ค่ะออกมาจากวงเล่า
สุดท้ายก็มาเจอกลายเป็นศพอยู่กลางถนนแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องต้นตำรวจก็ต้องเรียกเพื่อนที่นั่งกินเหล้ากับดาบตีมาสอบสวนนะคะ
ทุกคนให้การตรงกันว่าดาบตีอยู่ดีก็ออกมาจากวงเล่าก่อน
ก็ต้องตามให้เจอใครโทรหาทำไมดาบตีถึงออกมา

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงเหตุการณ์สำคัญคือมีรถส่งของหลังคาสูงนี้นะคะ
ครับ ขับปาดหน้ารถของดาบตีเหมือนกับปาดหน้าเพื่อให้ดาบตีจอดรถนี่
แต่ภาพมันมืดมันมืดและไกลหน่อยนะคะ
แล้วกล้องมันไม่ค่อยชัด แล้วทั้งหมดก็ลงมารุมทำร้ายดาบตีค่ะ
ครับ ดาบตีก็ล้มลงไปนอนกับพื้น แล้วก็เห็นภาพ รถหกล้อที่ตามหลังมา
อืมเหยียบร่างของดาบตีสุดท้ายแล้วทั้งรถที่เหยียบร่างของดาบตี
ทั้งรถของคนร้ายที่ปาดหน้าก่อนแล้วลงมาทำร้ายเนี่ย
ก็พากันขับหนีไปนี่ค่ะ มันต้องไปขยายผลอีกเยอะ
ถูกต้องถูกต้องว่ารถคันแรกที่มาปาดหน้ากับรถที่มาขับทับเนี่ย
พวกเดียวกันไหม หรือก็อาจจะเป็นช่วงมืดแล้วรถขับผ่านมาตามทางก็ไม่รู้ว่า
มีคนนอนล้มอยู่บนถนน แล้วบังเอิญขับทับ หรือถ้าเป็นการปาดหน้ากันไปมา
แล้วลงมาต่อกันที่ถนนเนี่ยต้องเอากันกันตายขนาดนี้หรือเปล่า
ใช่หรือมีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าโทรเรียกให้ออกมา
เจอกลางทางปาดหน้าแล้วทำร้ายอะไรแบบนี้
มันโอ้โหออกไปได้หลายทางมากเลยอะค่ะ แต่ผู้สื่อข่าวเราตามอยู่ใช่ไหม

ท่านอยู่กับเราไปเรื่อยนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวมีต่อ ใช่ค่ะ